ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพนี้ก็ปิดฉากการประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่ประชุมนั้นเขามีการกำหนดกรอบวิสัยทัศน์
มองไปไกลครับถึงปีคศ
นายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศแถลงหลัง
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพโดยระบุว่าที่ประชุมนั้นก็เห็นพ้อง
ให้มีการจัดทำวิสัยทัศน์ความร่วมมือเอเชียคศ สองพัน
หรือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ถ้าหากว่าคิดเป็นปีพุทธศักราช
เพื่อกำหนดทิศทางความร่วมมือของสมาชิกในภูมิภาค
ซึ่งขณะนี้มี สามสิบสี่ ประเทศให้ชัดเจนมากขึ้น
เพื่อสอดคล้องกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนและความท้าทายต่างครับ
โดยที่ประชุมเห็นชอบในประเด็นสร้างความเชื่อมโยงในภูมิภาค
ในระดับโครงสร้างพื้นฐาน รัฐ เศรษฐกิจ และระหว่างประชาชน
เห็นชอบประเด็นการจัดลำดับความสำคัญของสาขาความร่วมมือเป็น หก สาขา
แก่เทคโนโลยีนวัตกรรมการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ความมั่นคงทางอาหาร น้ำ พลังงาน การท่องเที่ยวและวัฒนธรรม
เพื่ออำนวยความสะดวกในการประสานงานเข้าหารือในที่ประชุม
นายดอนเปิดเผยบอกว่าในที่ประชุมนั้นจีนได้อาสาเป็นผู้นำในการผลักดันความร่วมมือในด้านความมั่นคงทางอาหาร น้ำและพลังงาน
ขณะที่ไทยก็เสนอแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าที่ประชุม
เพื่อเป็นทางเลือกในแนวทางการพัฒนาแบบยั่งยืน
ซึ่งได้รับความสนใจจากสมาชิกครับ
ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนตุลาคมนี้ครับ